เพราะว่าการจุดผู้จุดประทัดในช่วงเทศกาลแบบนี้
ถ้าไม่ขออนุญาตนั้นผิดกฎหมายนะครับ
แล้วก็เป็นที่น่าชื่นใจเพราะว่าไปหลายที่
ไม่มีการจุดประทัดจุดพลุยิงใส่กันแล้ว
เหมือนสมัยก่อนอาจจะยิงลงแม่น้ำหรือว่ายิงขึ้นฟ้า
ตอนนี้เท่าที่เห็นเท่าที่สังเกตนะครับไม่มี
ดีนะสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่จุดกันเองเราก็มีเวลาไปดูพลุใหญ่

เพราะว่าเราไปจุดเองก็ได้แค่ปิ้วปิ้วออกมา
จะดูเขานี่อลังการกว่าเยอะเลยครับ ครับ
เอาละครับมาดูบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีไปลอยกระทง
เมื่อวานนี้ควงภรรยานะครับ
แล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีบางท่านก็ไปร่วมลอยกระทงที่คลองพดุงกรุงเกษม
แล้วก็มีการให้พรมีการกล่าวพร
แล้วก็ในช่วงของการพูดก็มีพูดถึงเรื่องของการเมืองเล็กน้อย

ไปดูบรรยากาศของนายยกรัฐมนตรีลอยกระทงกันก่อนเลยครับ
นี่แหละครับบรรยากาศลอยลอยกระทงหน้าของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนางนราพรจันโอชาภริยานะครับ
ร่วมลอยกระทงในงานลอยกระทงสืบสารวิถีไทย
คลองพระดุงกรุงเกษมข้างธรรมเนียบรัฐบาล
พร้อมกับโบกมือทักทายประชาชนที่ร่วมงาน
สีหน้ายิ้มแย้มท่ามกลางบรรยากาศที่สวยงาม

และขอบอกว่าสถานที่แห่งนี้
คลองพดุงกรุงเกษมคลองโบราณแห่งนี้
ที่ถูกพัฒนาเป็นท่าน้ำที่งดงามเนี่ยนะครับคนเยอะมากเมื่อวาน
คนเยอะมากเดินตลาดน้ำแล้วก็เดินตลาดวิถีไทย
นายกรัฐมนตรีกล่าวเปิดงานตอนหนึ่งบอกว่า
ขอให้ภูมิใจความเป็นไทย
เป็นประเพณีไทยขอขมาพระแม่คงคา
ประวัติศาสตร์เราต้องไม่ทำลายอย่าให้ความสนใจ
เรื่องไม่เป็นเรื่องตนไม่ให้ค่ากับคนพวกนี้ไม่มีประโยชน์

ไม่เคยรับผิดชอบไม่เคยยอมรับความผิดพลาด
ตนผิดยังขอโทษออกคำสั่งผิดยังต้องขอโทษ
วันนี้ก็ขอโทษไม่ได้มาดูกิจกรรมพายเรือแข่ง
เพราะต้องไปพายเรือเศรษฐกิจอยู่
อันนี้บางช่วงบางตอนที่ท่านนายกพูดในงานเปิดงาน
แล้วก็โบกมือทักทายประชาชนพร้อมส่งสัญลักษณ์นะฮะความรัก
แล้วก็ท่านก็เดินตรวจความเรียบร้อยของท่าเรือ
แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อวานนี้
มีทั้งผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีมหาดไทย
ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมนะครับหม่อมหลวงปนัดดา

บอกว่าขอให้สิ่งที่ไม่ดีลอยออกจากประเทศไป
และเกิดสิ่งที่ดีเป็นมงคลให้กับบ้านเมือง
พร้อมทั้งให้คนไทยทุกคนร่วมมือร่วมใจ
ทำให้ประเทศก้าวข้ามผ่านความขัดแย้ง
คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง
อยากให้สิ่งที่รัฐบาลตั้งใจเข้ามาแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง

เพื่อเป็นรากฐานการพัฒนาประเทศที่ยั่งยืน
รวมถึงสามารถช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุข
ตามสมควรแก่ฐานะ
นะครับทั้งยังได้ฝากขอบใจเยาวชนที่ให้กำลังใจ
และเห็นว่าเป็นบุคคลที่อยากลอยกระทงด้วยมากที่สุด
ผลโพลผลสำรวจของศูนย์วิจัยมกรุงเทพประชาชนบอกว่า
อยากจะลอยกระทงกับท่านนายกรัฐมนตรีมากที่สุด
ผลเอกประยุทธ์จันโอชารองลงมาก็นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์
ลองลงมาอีกถ้าเป็นสายการเมืองก็นายอภิษฎเวชาชีวะ
นะครับ น่าให้สามคนนี้มาลอยด้วยกันเหมือนกัน

ส่วนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายยกรัฐมนตรีบ้างนะครับ

น้องไป๊บุตรชายก็ไปลอยกันที่บริเวณสะพานไม้
ท่าน้ำหน้าศาลเจ้าแม่ทัพทิมฝั่งตรงข้ามกับท่าน้ำนนทบุรี

ลอยกระทงปีนี้ขอให้พบแต่สิ่งดี

ขณะที่คณะนางสาวยิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับ
เรือเร็วลำใหญ่ที่ว่าจ้างมารับคณะ
พุ่งเข้ามาใกล้ท่าน้ำเร็วมากเกินไป
อย่างภาพที่เห็นหลบไปคนละทิศละทาง
แต่ไม่ได้ชนหรือเกิดความเสียหายแต่อย่างใด
แต่ว่าก็ทำให้ลอยกระทงของท่านอดีตนายกยิ่งลักษณ์ตกใจ
ตื่นเต้นเรียกว่ามีเหตุการณ์ตื่นเต้นเกิดขึ้น
ตอนนี้กำลังดูพลุกันอย่างสวยงามอยู่นะฮะ